พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครพนมกันนะคะ เพราะว่าเขามีการบูรณะพระธาตุครั้งใหญ่กันเกิดขึ้น
พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยชาวลาว
เขาก็แห่กันมาทำบุญยกยอดฉัดหุ้มทองคำฝังเพชรที่พระธาตุท่าอุเทนกันค่ะ
ถือเป็นการบูรณยอดฉัดครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะของพระธาตุท่าอุเทนในจังหวัดนครพนม
โดยมีการนำทองคำหุ้มยอดฉัดทั้งห้าชั้นฝังเพชรแท้ยอดฉัดบนสุดทรงดอกบัว
และมีการรับบริจาคทองคำมาหลอมเป็นยอดฉัดสี่ครั้ง
แก่ครั้งที่หนึ่งโดยสมเด็จพระวรรณรัฐเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร
ครั้งที่สองที่วัดพระธาตุท่าอุเทน
ครั้งที่สามโดยพระพรหมเสนาบดี รองเจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร
และพระครูบาอริยชาติอริยจิตโตเจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย
และครั้งที่สี่ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินได้เปิดสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
รับบริจาคทองคำด้วยศรัทธาจากสาธุชนที่ได้หลั่งไหลเข้ามาร่วมกันบริจาค
ทั้งทองคำเพชรแล้วก็เงินทำให้มีการสร้างฉัดทองคำฝังเพชรอย่างงดงามสมบูรณ์แบบ
ประกอบไปด้วยทองคำหนักกว่า สิบเก้า กิโลกรัม เพชร สามพันสามร้อยห้าสิบเก้า เม็ด และอัญมณีอีก สามร้อยเก้าสิบเก้า เม็ดค่ะ
พระธาตุท่าอุเทนถือเป็นพระพุทธสารีริกธาตุเจดีที่สำคัญ
เป็นสัญลักษณ์แห่งการเคารพบูชาของสองแผ่นดินไทยลาว
ซึ่งตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำโขงภายในวัดพระธาตุท่าอุเทน
ในงานก็เลยมีทั้งชาวไทยและชาวลาวจำนวนมากมาร่วมงานค่ะ
โดยพระธาตุท่าอุเทนนับเป็นศิลปกรรมและปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์
ก่อสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่
โดยการนำพาของพระอาจารย์ศรีทัศน์ ญาณสัมปันโน พระอริยสงฆ์ที่คนไทยและลาวมีความเคารพศรัทธา
เวลาผ่านไปมากกว่าหนึ่งร้อยปีก็ทำให้องค์พระธาตุเสื่อมโทรม
ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการบูรณปฏิสังขรพระธาตุท่าอุเทนกันครั้งใหญ่
แต่ก็คงไว้ซึ่งรายละเอียดเดิมไม่ได้มีการก่อสร้างใหม่หรือตกแต่งเพิ่มเติม
โดยการดูแลของกรมศิลปากรที่ได้เริ่มทำการบูรณะไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ